นี่อย่างที่เห็นบรรยากาศในยามเช้าหมอกลง
และอากาศก็หนาวโดยเฉพาะตั้งแต่เช้ามืด
จนกระทั่งถึงช่วงสายอากาศมันหนาวจริงนะครับ
บางพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
โอ้โหก็หนาวเย็นสำหรับผู้สูงอายุแล้วนะแล้วก็เด็กแล้วก็ผู้ป่วย
ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับนี่ฮะที่สกลนครครับ
มีลมหนาวพัดมาวัดอุณหภูมิตอนเช้า สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
และอย่างที่บอกไปว่าอากาศยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องลงเรื่อยนะฮะ
มีโอกาสที่อุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนยอดภูนะฮะยอดภูอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด
อยู่ที่ประมาณสิบองศาเซลเซียสนี่อย่างที่เห็นนะฮะ
ชาวบ้านต้องออกมาผิงไฟคลายหนาวกันแล้วนะครับสวมเสื้อกันหนาวหลายชั้น
เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายแล้วก็ถือโอกาสประกอบอาหารคลายหนาวไปด้วย
นั่นก็คือข้าวจี่ต้องมาแล้วฮะ ใช่ค่ะ
นี่ครับนำข้าวเหนียวหุงแล้วมาปั้นเป็นวงกลมความหนาแล้วแต่ท่านจะชอบ
เอามาอุ่นไฟแบบนี้ทาเกลือเพิ่มรสชาติ
ก่อนนำไปปิ้งบนเตาไฟอ่อนนะฮะ
พอข้าวเริ่มหมาดนำมาชุบไข่
นี่หลายคนบอกโอ้ชุบเยอะก็ได้

และนำมาปิ้งนำมาย่างหรือเรียกว่าจี่นั่นเอง
จี่บนเตาอ้างโล่แบบนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ
ได้กลิ่นหอมของไข่ได้กลิ่นหอมของข้าวเหนียว
ทานร้อนเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนะ
อย่างที่บอกว่าข้าวจี่ต้องมาแล้ว
ใช่ค่ะเสื้อหนาวก็ต้องมีด้วย
จากสกลนครขยบไปดูบึงกาลกันหน่อยค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยวัดได้สิบเจ็ดองศา ครับ
เด็กต้องไปค้นตู้กันเลย
เอาเสื้อกันหนาวมาใส่นี่เป็นน้องโรงเรียนบึงการนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ทีโอ้โหหนาวเลย
ใช่ค่ะโอ้โหแล้วกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ลมแรงชาวบ้านที่เขาอยู่ริมแม่น้ำโขง

น้องไม่หนาวเหรอลูกไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่เสื้อกันหนาวมากันเยอะนะคะ ใช่ครับ
แต่ว่าอากาศที่มันเย็นแบบนี้มันส่งผลดีกับการท่องเที่ยวนะ
อย่างที่บึงโขงหลง ถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก
ดูสิคะเห็นไหมเห็นม่านหมอกบนพื้นน้ำนี้ไหมคะ
มองไปแบบสุดลูกหูลูกตาจริงนี่เหมาะกับการท่องเที่ยวมาก
ส่วนบริเวณป่านันทนาการหินสามวาน
ผมจะให้ดูสวยมากให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อย
นี่เห็นไหม โอ้โห
และยิ่งถ่ายมุมแบบใช้โดรนถ่ายแบบนี้นะคุณสุดสกุลเนี่ย
มาถ่ายภาพครอบครัวกันหินสามวานตรงนี้นี่แหละค่ะ
นักท่องเที่ยวไปชมความงามของธรรมชาติ
อุณหภูมิสิบห้าองศา
หนาวนะไปชมแสงแรกยามเช้าถ่ายรูปสวย
กับหินสามวานแบบนี้ภาพนี้สวยจัง
คือยิ่งมองไกลแล้วก็จะเห็นเหมือนกับแบบคล้ายวานอะเนาะ
ใช่ฮะภาคใต้คุณผู้ชมฮะ
ภาคใต้ก็มีอากาศหนาวที่แผ่ลงไปปกคลุมนะ
เพราะตอนนี้บ้านเรานะอากาศหนาวแผ่ปกคลุมทั้งภาคเหนือ

นี่คุณพาไปดูราชินีแห่งสายน้ำ
ไม้ประจำถิ่นใกล้ศูนย์พันธุ์ที่คุระบุรีจังหวัดพังงา
หาชมได้ยากนะเราเอามาเปิดข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
นั่นก็คือดอกพลับพลึงทาน
คุณผู้ชมฮะออกปลายปีอากาศแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ
ออกดอกชูช่อบานสะพรั่งในลำคลองกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณเลย
พบได้ในแถบจังหวัดพังงาและระนองเท่านั้นนะครับ
ที่จังหวัดพังงาพบในพื้นที่อำเภอคุระบุรีตะกัวป่าแล้วก็อำเภอกะปงนะฮะ
ส่วนที่ระนองพบที่อำเภอสุขสำราญและอำเภอกะเปอร์ครับ
พระพรึงทาเป็นพืชอวบน้ำนะออกดอกในฤดูฝนที่น้ำหลาก
ดอกสีขาวมีหกกลีบในหนึ่งก้านดอกจะมีหลายช่อที่ทยอยออกกันเบ่งบานแบบนี้นะฮะ
พระพรึงทานเนี่ยยังเป็นดัชนีชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ดังนั้นเตือนกันหน่อยมวลอากาศเย็นจากจีนยังคงปกคลุมบ้านเรา
เฉพาะประเทศไทยตอนบนแล้วก็ใต้ตอนบนนะฮะ
อุณหภูมิช่วงนี้อาจจะลดลงอีกเล็กน้อยนะทั้งภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร
นะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบนด้วยส่วนมรสุมปกคลุมภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ดังนั้นภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งทะเลอันดามันอาจจะมีฝนอยู่
นี่คุณผู้ชมส่งมาแล้วลำพูนหนาวแล้วเจ้า
อย่าลืมอบอุ่นร่างกายนะฮะดูแลสุขภาพท่านด้วยนะครับ

ค่ะ รายงานสภาพอากาศกันเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
แต่ละพื้นที่อากาศเย็นแค่ไหนหนาวแค่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ